พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีค่ะมีน้องวัยรุ่นสองคนเป็นญาติกันนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์กันไปไปเติมน้ำมันในปั๊ม
คนขี่เนี่ยอายุสิบห้าคนซ้อนอายุสิบสี่
แต่เคราะห์ร้ายจริงไปเจอกลุ่มวัยรุ่นในปั๊มน้ำมันสักหกเจ็ดคนได้
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามถีบรถน้องล้มรุมทำร้ายปาระเบิดใส่
คือน้องคนซ้อนอายุสิบสี่เจ็บไม่เยอะเพราะแกล้งสลบ
แต่น้องคนขี่ที่อายุสิบห้าเจ็บหนักสาหัสเลยนะคะ
เดี๋ยวมาดูบาดแผลของน้องที่เจ็บหนักน้องเบียร์นามสมมุตินะคะ
น้องอายุแค่สิบห้า ขาขวาหัก เส้นเอ็นขาด
เข่าซ้ายแตกคางแตกมีแผลโดนสะเก็ดระเบิดกระเด็นใส่ร่างกายหลายจุดเลยค่ะ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะตั้งแต่ยี่สิบหกมิถุนายน
ส่วนน้องอีกคนที่ซ้อนไปด้วยเจ็บเล็กน้อยน้องปลื้มนามสมมุติอายุสิบสี่
น้องเขาเจ็บไม่เยอะเพราะเขาแกล้งสลบไอ้วัยรุ่นที่ลุมทำร้ายคงนึกว่าน้องตายไปแล้ว
เลยไม่ทำต่อ โอ้โหคือกลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายเนี่ย ครับ
คือตามมาจากปั๊มน้ำมันนะคะก็มาทำร้ายที่บริเวณถนนเรียบคลองเจ็ด
ฝั่งตะวันตกที่คลองหลวงปฐุมธานีพ่อของน้องเบียร์ที่เจ็บหนักอะค่ะ
ชื่อว่านายสัญชัยอายุห้าสิบห้าพาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุ
มีร่องรอยรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำ มีรอยเลือดหยดเป็นทางแถวเนี้ยค่ะ
แล้วเล่าเหตุการณ์ว่าคือวันเกิดเหตุลูกชายพ่อเนี่ย
ขี่รถไปกับหลานชายไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
แถวแถวธัญบุรีวังน้อยไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่เหมือนกับไปจอดรถรวมแก๊งรวมตัวกันในปั๊ม
ลูกพ่อเห็นท่าไม่ดีขี่รถหนีขี่เข้าไปในซอยลัด
ก็จะกลับถนนเรียบคลองเจ็ดระยะทางประมาณสักเจ็ดกิโลได้
แต่ทางมันเปลี่ยวอะค่ะไม่ค่อยมีแสงไฟ
เจ้ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่รถตามมาแล้วถีบรถลูกพ่อจนคว่ำ
รุมทำร้ายเหมือนกับใช้ของแข็งทุบตีนะคะ แล้วก็พยายามจะหลบหนีไป
แต่ก่อนจะหนีไอ้เจ้าแก๊งวัยรุ่นแก๊งเนี้ย
มันยังหันมาคว่างระเบิดไทยประดิษฐ์ทิ้งท้ายใส่อะ
โอ้โหแล้วสะเก็ดระเบิดโดนลูกชายพ่อจนเจ็บไปทั้งตัวค่ะ
มีป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
สงสัยว่าเป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุพ่อก็เอาไปให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
เพื่อเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นขับรถตามประกบมาสามคัน สามคันกี่คนครับ
เป็นจำนวนเจ็ดคนอีกคันหนึ่งสามคนอีกคันหนึ่งสองคนสองคัน
ก็ได้ขับตามมาจากเหนือวัดศรีขึ้นมาก็ตามมาเรื่อย
ส่วนมาได้จังหวะก็มาถีบ รถลูกชายผมโหลดได้ล้ม อืม
ตรงที่เกิดเหตุตรงนี้แล้วก็พอล้มเสร็จก็ได้ลงไปทุบตี
ลูกชายผมพอเสร็จแล้วก็ก่อนที่จะจากไปก็ได้ปลาระเบิด
ทิ้งไว้ที่ใส่ขาลูกชายผม ทีนี้ค่ะน้องเบียร์วัยสิบห้าปีที่เจ็บหนัก
อะค่ะก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราพูดคุยด้วยผ่านทาง
ดีโอคอร์นะคะตอนนี้รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลปฐุมธานี
คือน้องเขาอยากเล่าเหตุการณ์ให้ฟังจะได้มีหลักฐานเพื่อตามตัวคนร้ายมา
ดำเนินคดีให้ได้น้องบอกว่ายอมรับว่ามีการมองหน้ากัน
คือน้องปลื้มวัยสิบสี่หลานชายที่ซ้อนท้ายไปด้วย
เหมือนกับหันไปด่ากลุ่มวัยรุ่นในปั๊มน้ำมัน กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในปั๊มก็เลยโมโหขี่รถไล่ตาม
พยายามจะปลาระเบิดใส่ตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ปลาไม่โดนจนไปถึงที่เกิดเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นถีบรถล้ม แล้วตอนนั้นน้องสลบไปเลย
ไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้างจนเนี่ยสะบักสะบอมเข้าโรงพยาบาล
ทีมข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะว่าเอ๊ะมันมีกล้องวงจรปิดบ้างไหม
ก็มีกล้องวงจรปิดหน้าบ้านบ้านข้างแถวตรงนั้น
ตำรวจเก็บไปหมดแล้วนะคะ ก็เหมือนกับคนแถวนั้นก็บอกว่า
มีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านไปเนี่ยเนี่ยขี่ผ่านไปแบบเนี้ย
แต่มันหลายคันไฟมันแว๊บผ่านไปแบบนี้ค่ะ
อืมคือเจ้าของบ้านหลังเนี้ยที่มีกล้องวงจรปิดบอกว่า
คือได้ยินเสียงนะแต่ไม่กล้าออกมาดูก็มีหลานออกมาดู
เห็นคนเจ็บนอนอยู่ที่พื้นแล้ว แล้วก็มีการนำส่งโรงพยาบาล
ไม่ทันได้เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใครไม่รู้จริง
ป้าดูโทรทัศน์เสียงปึ้งก็ออกมาดูแล้วก็เรียกพวกนี้ออกมาดูกันไง
อืม มาก็คือเขาก็นอนล้ม อีก นอนตรงนี้แล้วเลือดออกแล้ว
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมค่ะจะเห็นว่าหลังก่อเหตุแล้วเนี่ย
จะมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไปรวมตัวกันริมถนนที่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
แล้วก็ไม่รู้รอใครจอดกันอยู่แล้วก็ขี่ออกไป
ทีนี้นะคะเราได้คุยกับน้องปลื้มเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่บาดเจ็บเล็กน้อยที่ซ้อนท้ายไปด้วยอะค่ะ
บอกว่ายอมรับว่ามีการมองหน้ากันแล้วก็ให้ของลับกลุ่มวัยรุ่นในปั๊มน้ำมัน
มีการตะโกนด่ากันแล้วก็ขี่รถหนี
พอไปถึงจุดเกิดเหตุถูกถีบรถจักรยานยนต์จนล้ม
แล้วรถจักรยานยนต์ไปทับตัวน้องเบียร์คนขี่วัยสิบห้า
น้องปลื้มที่ซ้อนท้ายบอกว่าน้องปลื้มก็โดนทำร้ายแต่แกล้งสลบไป

รู้แค่ว่ามีคนนึงน่าจะไม่ใช่เยาวชนแล้วแหละ
ใส่เสื้อสีฟ้าเป็นผู้ชายน่าจะอายุเกินยี่สิบแล้ว
แม่ของน้องปลื้มบอกว่าเอาจริงลูกชายก็ไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนนะ
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยเบียร์โทรมาชวนให้ไปหาพี่ชายที่ลำลูกกา
แม่ก็เตือนว่าระวังนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุขนาดนี้
ยังดีที่ลูกรอดชีวิตมาได้
หลังจากนี้จะไม่ให้ออกไปไหนกลางค่ำกลางคืนอีกแล้ว
ชาวบ้านก็บอกว่าที่ผ่านมาบ่อยมากเลยค่ะ
วัยรุ่นปลาระเบิดใส่กันในพื้นที่ค่ะ
มันเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอคลองหลวงและอำเภอหนองเสือนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบหาตัวผู้ก่อเหตุ
ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับเพิ่งไปปลาระเบิดแถวนั้นเอง
ในพื้นที่อะเมื่อสี่ห้าวันก่อนก็ต้องฝากตำรวจหน่อยค่ะ
ตำรวจสพคลองห้าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปไล่ดู
ภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็เดี๋ยวให้ทางคนเจ็บให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียด
เชื่อว่าน่าจะจับตัวผู้ก่อเหตุได้
ครับ อ้าวนี่ชาวบ้านเขาก็